แต่วันนี้วันวาเลนไทยค่ะคุณชนะค่ะ
บางคนบอกโอ๊ยคิดไม่ออกเลย
จะเอาไอเดียอะไรเป็นของขวัญวันวาเลนไทยดี
เพราะว่าเบื่อแล้วดอกกุหลาบ

เดี๋ยวมันก็เหี่ยวเดี๋ยวมันก็จางไป

จะได้มีความสุขแล้วก็อิ่มท้องอิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ
นี่จ้าจะพาไปดูนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์
ร้านเกี้ยวซ่าปอห่อเนี่ยเป็นเกี้ยวซ่าชื่อดังแห่งเมืองปากน้ำโพ
แล้วคุณผู้ชมดูดิฉันพามาร้านเกี๊ยวซ่าแบบนี้
ต้องไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าช่วงวันวาเลนไทย
เขามีไอเดียเจ๋งก็คือพิเศษมาก
เจ้าของร้านคุณสุภัยรัฐวิเชียนกรยารัฐเนี่ยเธอบอกว่า
เกี้ยวซ่าเนี่ยนะเป็นการบอกรัก
เอาเกี้ยวซ่าเกี้ยวเอาเกี้ยวซ่าไปบอกรัก
ถูกต้องค่ะเห็นเธอพับห่อม้วนอยู่นี่นะคะ
หลายคนแบบเอ๊ะจะบอกรักผ่านเกี้ยวซ่ากันยังไง
อะไรไม่เข้าใจค่ะไปดูกันค่ะ
เพราะว่าเกี้ยวซ่าที่พาไปดูเนี่ยเป็นเกี้ยวซ่าช่อดอกกุหลาบนี่ไง
มาเป็นช่อ มาเป็นช่อแทนดอกกุหลาบจริงเลยนะคะ
แล้วก็สามารถทานได้จริงด้วยจะถูกจัดออกมาในรูปแบบ
เป็นช่อแบบนี้สวยงามเลยค่ะ
มีช่อหนึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าดอกเหมือนเกี้ยวห้าตัวนะ
เขาจะทำไส้เกี้ยวมาจากเนื้อหมูที่คัดสรรมาเป็นพิเศษ
แล้วก็นำมาบดใช่ไหมพร้อมกับผสมผักต่างลงไป
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงสูตรพิเศษของทางร้านร้านนี้เขาชื่อดังอยู่แล้ว
เรื่องแบบเกี้ยวอร่อยอยู่แล้วไว้ใจได้
จากนั้นก็จะนำแป้งมาวางเรียงไว้ ใส่ไส้ลงไป
แล้วค่อยบรรจงห่อค่ะนี่ค่ะ
อ่าห่อห่อม้วนให้เป็นรูปดอกกุหลาบ
ส่วนตัวก้านตรงนี้สีเขียวเนี่ยค่ะก็จะนำแป้งเกี้ยวสีเขียว
เสียบตรงฐานดอกกุหลาบแล้วหลังจากนั้นก็นำไปทอด
ทอดกับน้ำมันร้อนเลยค่ะให้มันเหลืองกรอบเลย
พอทอดเสร็จปั๊บก็สามารถเอาขึ้นมาแล้วก็จัดเป็นช่อ
พร้อมกับส่งต่อความน่ารักความรักแบบเฮ้ยน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วอิ่มท้องอีกด้วยนะคะ
สำหรับใครที่แบบว่ามองหาของขวัญวันวาเลนไทยแบบเก๋อย่างนี้จริงแล้วเนี่ยหลังจากนี้ยังสามารถสั่งได้อยู่นะ
สามารถสั่งล่วงหน้าได้ด้วยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นี้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด แปด สาม หก ห้า สี่ ร้านเกี๊ยวซ่าปอห่อจังหวัดนครสวรรค์
บอกราคานิดนึงหนึ่งช่อห้าดอกราคาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะคุณ
ไม่แพงไม่แพง ไม่แพงเลยแล้วก็จริงๆหลังวาเลนไทน์เราค่อยพาไปกินก็ได้ ขายอยู่ เนอะ